มีแผนจะผลักดันให้ประเทศไทยนั้นเป็นเมืองท่องเที่ยวด้านกีฬาระดับโลกนะครับ
แล้วก็การวิ่งมาราทอนรายการต่างครับที่จัดขึ้นในโจทย์ต่างเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ พระที่นั่งอนันตสมาคม สะพานพระรามแปด ภูเขาทอง
จะได้สัมผัสด้วยตาขณะเข้าร่วมการแข่งขันในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่จัดขึ้นโดยความร่วมมือของภาครัฐและเอกชน
การแข่งขันวิ่งมาราธอนครั้งนี้ถือเป็นการวิ่งมาราธอนครั้งแรกของเมืองไทยที่จะวิ่งผ่าเมือง
โดยในประเภทมาราธอนจะมีจุดปล่อยตัวที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ยึดเส้นทางที่มีแลนด์มาร์คสำคัญสำหรับการท่องเที่ยว
แล้วไปสิ้นสุดที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ
โดยการวิ่งประเภทมาราทอนมีระยะ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร
และประเภทแฟมิลี่รัน ห้า กิโลเมตร
การจัดวิ่งมาราทอนที่ได้มาตรฐานระดับโลกของไทยในครั้งนี้
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.
จะใช้เป็นกระแสในการเปิดตัวปีท่องเที่ยววิถีไทย
เก๋ไก๋อย่างยั่งยืนในปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วม สามถึงสี่ หมื่นคน
ก่อให้เกิดรายได้ทั้งทางตรงและทางอ้อม
ระบบเศรษฐกิจของประเทศไม่น้อยกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาท
และตั้งเป้าว่าภายใน สาม ปี
รายการนี้จะถูกบรรจุในปฏิทินการแข่งขันมาลาทอนระดับโลก
รวมทั้งยังช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาของไทยด้วย
ขณะที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ททท ได้ร่วมกับภาคเอกชน จัดวิ่งมาราธอนหลายรายการ
และอีกหนึ่งรายการวิ่งมาลาทอนระดับโลกที่จะจัดขึ้นในช่วงปลายปีนี้
วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ คือเมืองไทยเชียงใหม่มาราธอน สองพัน
เพื่อรณรงค์ให้คนเชียงใหม่และคนไทยหันมาออกกำลังกายด้วยการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ
พร้อมดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
ตามสถิติของททพบว่า
นักวิ่งที่มาร่วมกิจกรรมเมืองไทยเชียงใหม่มาราธอน
จะมีผู้ติดตามมาด้วยอย่างน้อยครอบครัวละ สองถึงสี่ คน
โดยหลังจากวิ่งเสร็จก็จะอยู่ท่องเที่ยวในช่วงอากาศหนาวของจังหวัดเชียงใหม่ต่อ

ชาติเข้ามาในแต่ละปีเนี่ยจะเพิ่มจำนวนอยู่ตลอดเลยแล้วก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะปีนี้เนี่ยเห็นบอกว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาถึง สามพัน คนนะคะอันนี้เนี่ยก็ถึงคือคือมันทำให้เรารู้ได้ว่าไม่เฉพาะแต่คนไทยเท่านั้นที่สนใจเรื่องการกีฬาแล้วก็ต่างชาติ
เองเขาก็สนใจที่จะมากิจกรรมเชิงกีฬาในประเทศไทย เพราะฉะนั้นในเรื่องของหน้าหนาวเนี่ยนอกจากจะมาวิ่งมาราธอนแล้ว บรรยากาศดีอากาศดีแหล่งท่อง
สวยงามดอกไม้ธรรมชาติอะไรต่างทุกอย่างมันเอื้อไปด้วยกันหมด

เป็นสนามวิ่งมาราทอนที่มีผู้สมัครเป็นชาวต่างชาติ
มากที่สุดของสนามมาราธอนทั่วประเทศไทย
มีสถิตินักวิ่งเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะ

จะมีนักวิ่งเข้าร่วมไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน
แบ่งเป็นชาวต่างชาติ สามพัน คน

และไฮไลท์ในปีนี้คือการวิ่งแฟนซี
คอนเซ็ปต์แต่งกายวิถีไทย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน